ก็ไปต่อเลยดีกว่านะคะดิฉันเนี่ยจะพาไปเที่ยวบ้านของดิฉันที่จังหวัดศรีสะเกษ
เพราะว่ามีการจัดงานเทศกาลดอกลำดวนบานขึ้นมา
เอาภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกดไปถึงงานนี้โอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ
เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นงานที่เรียกได้ว่าจัดขึ้นมาเพื่อที่จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้มาเที่ยวกัน
มาเที่ยวที่นี่ในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่ดอกลำดวน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ปลูกกันมากแล้วก็เบ่งบานกันในช่วงนี้
เพราะฉะนั้นนะคะพอมันเบ่งบานปุ๊บกลิ่นมันก็ส่งกลิ่นหอมอบอวนไปทั่วสวนสมเด็จแห่งนี้นะคะ
ก็เลยมีการจัดงานขึ้นมาโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจัดงานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวรวมถึงอนุรักษ์วิถีชุมชนด้วย
ในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจะมีชนเผ่าซวยลาวเยอเขมรอาศัยอยู่ ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยความรักความกลมเกลียวความสามัคคีเขาก็เลยจัดงานขึ้นมาละกันนะแต่ละคนเนี่ยก็เอาของดีของพื้นเมืองของพื้นบ้านเนี่ยมาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นของใช้เป็นเครื่องเรือนเครื่องประดับอาหารเอามาขายกันแบอ๋อ ครับ บนี้ในราคาย่อมเยาแล้วก็ยังมี
แสดงวิถีชีวิตของชนเผ่าต่างๆเป็นเหมือนบ้านเรือนเป็นเหมือนวัฒนธรรมแล้วก็เนี่ยค่ะมีการแสดงรำจากนางรำผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ชมความสวยงาม กันแบบมากมายคับคั่งตลอดทั้งวันเนี่ยกลางคืนก็สนุกสนาน ค่ะ
ก็บรรยากาศยิ่งใหญ่ไม่แพ้กลางวันนะ
เพราะกลางคืนเขาจะมีการแสดงแสงสีเสียงเรื่องอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤทเทศวร
ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
แต่คุณผู้ชมเอามาให้ดูแบบนี้แล้ว
ปีนี้ผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวปีหน้าบรรยากาศเป็นอย่างไร
ใครอยากจะไปสัมผัสด้วยตัวเองจัดงานประมาณช่วงเดือนมีนาคมค่ะทุก
ปีดิฉันก็ถือว่าขอเชิญชวนคุณชนะคุณใบตองและคุณผู้ชมไปเที่ยวศรีสะเกษได้เลยค่ะ